นี้เหมือนเป็นการวัดสายตากันสักนิดนึง
ชวนชิมก๋วยเตี๋ยวที่อำเภอฝางจังหวัดเชียงใหม่

เพราะว่าเขาไม่ได้มาเดี่ยวตัวเดียว

เดินชิ้นนี้กระโดดไปชิ้นนั้นไม่ได้กระโดดหรอกฮะ

ตามรายงานบอกไว้นะฮะว่านี่หนอนแท้

นอนแท้มาจากแม่ที่เป็นแมลงวัน

เพราะฉะนั้นสันนิษฐานเบื้องต้นว่าเหตุการณ์นี้
หมูอาจจะมีปัญหาในเรื่องของการเก็บรักษา

ในเรื่องของการทำให้สุกหรือทำสุกนานแล้ว
หมูก็ไม่ได้ผ่านกระบวนการในการทำให้ร้อนอีกครั้งหนึ่ง
พอลูกค้ามาถึงก็หั่นแฟบ
ก๋วยเตี๋ยวต้มยำอำเภอฝางจังหวัดเชียงใหม่
คนมองเข้าไปโอ้โหวัดสายตา

โชคดีที่คุณพี่ที่ทานก๋วยเตี๋ยวท่านก็ตาดี
เพราะฉะนั้นเห็นอย่างนี้กิน
ย่ำแย่ไปกว่านี้ก็เลยเอาเรื่องนี้มาฝากเอาไว้ให้ดูแล้ว